พูดถึงเรื่องของฝนตกถนนลื่นก็ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุ
ทุกวันที่เราเล่าข่าวเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยสาเหตุหลักก็เมา
ขับรถเร็วฝนตกถนนลื่น
นี่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เป็นรถของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
ปรากฏว่าถนนค่อนข้างลื่นเพราะว่ามีฝนตก
หลุดแหกโค้งพุ่งข้ามรั้วชาวบ้านเลยนะคะ
แล้วก็พลิกหงายท้องเคราะห์ดีรอดหวุดหวิดแล้วก็บาดเจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ
นี่คือสภาพรถกระบะสองตอนซึ่งหลุดโค้งพลิกคว่ำ
ที่บ้านวังขามป้อมริมถนนสายหนึ่งศูนย์แปดเชียงใหม่ฮอด
ตรงข้ามโรงเรียนวังขามป้อมที่อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ตำรวจสพดอยหล่อพร้อมทีมกู้ภัยก็ได้เข้าไปตรวจสอบ
พบผู้ชายสองคนติดอยู่ในรถซึ่งก็คือพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
คนขับคือนายนัทชภานนท์อดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลดอยหล่อ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่ทั้งสองคนนั่งรถมาด้วยกันค่ะ
ในนัทเป็นคนขับขับออกมาจากตัวเมืองเชียงใหม่

ขณะที่รถวิ่งไปถึงที่จุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
วิ่งมาค่อนข้างจะเร็วมีฝนตกหนัก
รถก็เลยเสียหลักหลุดโค้งเนื่องจากว่าถนนลื่น
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยว่ารถลอยหมุนข้ามกำแพงรั้ว
พุ่งเข้าข้างบ้านริมทางแล้วก็พลิกหงาย
ตลบเลยนะคะล้อชี้ฟ้าเลยล่ะค่ะ

ฟังแบบนี้แล้วน่าตกใจแต่ต้องบอกว่าเคราะห์ดีที่เขารอดนะคะ

ช่วงสายเมื่อวานนี้เนี่ยพลเอกสุรเชษฐ์ก็เดินทางไป

นำเสนอผลงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้โรงเรียนประชาคมอาเซียนศึกษา
เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษระดับชาติ

พลเอกสุรเชษก็ให้ในนัทไปรับ
แล้วก็ขับรถมุ่งหน้าไปยังอำเภอจอมทอง
ว่าจะเดินทางไปไหว้พระนะคะ
แต่ก็เนี่ยค่ะมาเกิดอุบัติเหตุซะ

พลเอกสุรเชษก็มีบาดแผลถลอกเล็กน้อยตามร่างกาย
ส่วนในนัทคนขับรถกระดูกคอเคล็ด

ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ต่อไป
มาดูกันต่ออุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะ

ครั้งนี้เป็นเยาวชนอายุสิบหกปีเท่านั้นเองนะคะ

ไปชนเสาไฟฟ้าเสียชีวิต
บนถนนหนองตำลึงพัฒนาสาม
สาเหตุก็คาดว่าน่าจะขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว

เดี๋ยวตำรวจบอกว่าจะดูกล้องวงจรปิดเพื่อหาสาเหตุต่อไป
ปิดท้ายเรื่องของอุบัติเหตุที่จังหวัดตรัง
อุบัติเหตุเกิดขึ้นบนถนนทางหลวงแผ่นดินรังสิเก่า
ตำบลนาโต๊ะหมิงอำเภอเมืองตรังนะคะ
รถเก๋งของครอบครัวนั่งกันมาห้าคน

เดินทางมาจากภูเก็ตจะกลับนราธิวาส

ก็เลยขับรถตกไหลทางนะคะไปชนกับท่อระบาย

ทีมกู้ภัยก็เร่งเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ปั๊มหัวใจเด็ก
เพราะดีจริงคุณผู้ชมเด็กก็รอดชีวิตนะคะ